พาคุณผู้ชมไปที่กำแพงเพชรนะคะเพราะว่าเข้าสู่วันที่สามแล้วค่ะ
สำหรับการตามหาน้องธันวาเด็กชายวัยแปดขวบที่ขี่จักรยาน
แล้วก็หายไปจากบ้านช่วงเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมายังช่วยกันตามหานะคะ
เพราะว่าคนในครอบครัวก็ยังเชื่อมั่นว่าน้องยังมีชีวิตอยู่ทุกทางค่ะ
ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งคนในพื้นที่ช่วยกันตามหาทั้งในมุมของความเชื่อก็ด้วย
ญาติญาติบอกว่าร่างทรงบอกว่าน้องยังมีชีวิตอยู่นะก็เลยตามหากันอย่างมีความหวังนะคะ
เด็กชายธันวาผู้ทองค่ะน้องธันวานะคะแปดขวบค่ะ
ปั่นจักรยานแล้วหายไปจากบ้านแล้วไปเจอจักรยานจอดทิ้งไว้ข้างทาง
ท้ายซอยสี่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองกำแพงเพชร
ใกล้กับคลองชลประธานห่างจากบ้านน้องสองร้อยห้าสิบเมตร
เมื่อช่วงห้าโมงเย็นวันเสาร์ห้าพฤศจิกายนนะคะ คุณพ่อค่ะนายมนัส
คุณป้าญาติญาติกู้ภัยตามหากันจนดึกจนดื่นก็ตามหานะคะ
สุดท้ายไปเจอเพิ่มเติมค่ะเจอรองเท้าแตะ รองเท้าแตะของน้องตกอยู่
ห่างจากจุดที่เจอจักรยานห้าสิบเมตร มีรอยมือเปื้อนโครน
คล้ายรอยมือเด็ก นี่นะคะมีรอยมือที่ปากท่อ พี วี ซี ข้างคลองด้วย
เหมือนพยายามจะเกาะเนี่ยค่ะรอยนิ้วมือตรงเนี้ย
เหมือนพยายามจะเกาะแต่เกาะไม่อยู่หรืออย่างไรไม่ทราบนะคะ
ทีนี้ค่ะ ก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีคนขับรถแบ็คโฮลในพื้นที่
แล้วก็อาของน้องธันวาบอกว่าเห็นน้องอยู่แถวตรงนั้นนะ
จุดที่เจอรอยมือเปื้อนโครนจุดที่เจอรองเท้าน้องอะค่ะ
เลยสงสัยเบื้องต้นก็คือน้องตกน้ำหรือเปล่า
แต่ก็ครอบครัวยังมีความหวังค่ะยังไม่หยุดค้นหานะคะ
เราส่งคุณเนติชาวนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปช่วยตามหา
ปิ๊ดค่ะอายุหกสิบสี่นางวัฒนา
ป้าปิ๊ดคนนี้เลี้ยงน้องธันวามาตั้งแต่เกิดเลย
ก็พาคุณเนติชาวนักข่าวของเราไปบ้านที่น้องอยู่กับป้าอยู่กับญาติ
อยู่กันสี่คนตอนนี้ทุกคนเป็นห่วงหลานมากนะคะ
เป็นห่วงกันมากปกติเนี่ยป้าปิ๊ดก็จะนอน
อยู่กับน้องธันวาดูแลกันตลอดแต่มันมีสัญญาณแปลก
ก่อนน้องจะหายตัวไปคือน้องมาขอนอนด้วย
แล้วกอดป้าปิ๊ดแน่นเลยมันแน่นผิดปกติ
ตอนนั้นก็ไม่ได้สังหรณ์ใจอะไร ครับ
แต่ยอมรับว่าน้องธันวามีอาการเหมือนกับเป็นเด็กที่ไฮเปอร์
สนหน่อยค่ะไม่ค่อยอยู่นิ่งจะต้องเล่นอะไรตลอดเวลา
ในบ้านของเล่นน้องเยอะเลยของเล่นก็กระจายอยู่นะคะ
ส่วนชุดนักเรียนน้องป้าปิ๊ดบอกว่าเพิ่งซัก
ตอนนี้รอให้น้องกลับมาใส่ชุดแล้วไปโรงเรียนเหมือนเดิม
ทุกคนยังรอคอยกันอย่างมีความหวัง
เป็นไปได้ไหมว่าน้องลงไปเล่นน้ำหรือพลัดตกน้ำ
คือตัวป้าปิ๊ดบอกว่า ไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะเรื่องของน้องพลัดตกน้ำ
เพราะว่าคือน้องธันวาเนี่ยชอบเล่นน้ำใช่ไหมคะ
แต่น้องเนี่ยจะกลัวแอ่งน้ำกว้าง
เล่นน้ำก็คือเล่นแต่ในบ้านถ้าเจอแอ่งน้ำแหล่งน้ำกว้างใหญ่ๆ

ป้าก็เชื่อว่าน้องยังมีชีวิตอยู่
หมอดูก็บอกว่ายังมีชีวิตอยู่
ภาวนาขอให้ได้ตัวหลานชายกลับสู่อ้อมกอดของครอบครัว
ตอนนี้ทุกคนเป็นห่วงจนกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยค่ะ
ห่วงเมื่อเช้าก็ไปจุดทูปเรียกไม่รู้ว่าจะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต
ปกติเขาจะไม่ขาดโรงเรียนเลยค่ะไปโรงเรียนทุกวัน
อืม ซึ่งคุณป้าก็ไปส่งหลานทุกวันใช่ไหม พอเขาอะพอ
เขาจะเป็นหน้าที่ปั่นจักรยานไปส่งด้วยกันคนละคันค่ะ

แต่เราก็เห็นหลานเห็นอะไรเราทุกวัน
ปกติหลานเราเป็นเป็นเด็กยังไงคะคุณป้าครับ
เขาก็จะสนจะดื้ออย่างนี้ปกติอะค่ะ
คุณผู้ชมคะจุดที่น้องธันวาปั่นจักรยานเป็นประจำ

ทีมข่าวของเราลองเดินสำรวจดู
ก็เป็นถนนปูนซีเมนแบบนี้

มันก็จะไปถึงจุดที่น้องหายตัวไปนะคะ

จุดที่ไปเจอรถจักรยานเจอรองเท้าเจอรอยมือเปื้อนโคลนนะคะ
คือชาวบ้านก็รู้จักน้องเป็นอย่างดีนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ได้คุยกับคุณพ่อของน้องด้วย
คุณพ่อของน้องธันวาคือนายมณัฐอายุห้าสิบ

พ่อไปตามหาตามป่าละเมาะ

พิธีตามความเชื่ออะไรทุกอย่างพ่อทำหมดนะคะ
นำกระทงใบตองใส่เศษเล็บ
ใส่เสร็จผมจุดทูบมีดอกดาวเรือง

ใครให้ทำอะไรทำทุกอย่างหวังว่าจะเจอตัวลูก

พ่ออยากให้หนูกลับมาปั่นจักรยานคู่พ่อเหมือนเดิม
คุณพ่อก็ออกตามหาน้องตลอดนะคะ
ก็หยุดบ้างเวลาเหนื่อยก็พัก
แต่พักแป๊บเดียวแล้วก็ออกตามหาต่อ

ก็ไม่มีมึงไม่ใช่ละไอ้ว่า
มึงไปไหน
เขาหมดปัญญาหามึงแล้วนะ

เขาไม่เอาแล้วนะหวานะ
ส่วนจุดที่พ่อของน้องธันวาทำพิธีขอขมา

ก็คือจุดเดียวกันกับจุดที่กู้ภัย

อีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญ

ของผมบริเวณนี้นะครับมีถนนกั้นกลางเพียงแค่เล็กเล็กเท่านั้นตรงนี้เป็นจุดที่มีท่อระบาย
เมื่อวานี้ก็เป็นท่อที่มีร่องรอยลายมือของเด็กนะครับอยู่ที่บริเวณท่อ
จึงมีการสันนิษฐานเบื้องต้นด้วยเหมือนกันเมื่อวานนี้ว่าบริเวณนี้จะเป็นพื้นที่ที่น้องจะตกลงไปในน้ำด้วยหรือเปล่านะครับ
จะเห็นว่าทางลงไปข้างล่างค่อนข้างลาดชันพอสมควรเลยทีเดียวเดี๋ยววันนี้ผมจะลองลงไปดูนะคะว่า
ทางลงเนี่ยความยากลำบากมันเป็นยังไงเพราะเนื่องจากว่าน้องมีอายุเพียงแค่แปดขวบเท่านั้น
ถ้าคนปกติอย่างเราลงไปจะมีความยากมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวลองไปดูกันครับ
คุณผู้ชมเมื่อลงมาถึงบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่บริเวณที่เมื่อวานนี้ก็พบเป็น
ร่องรอยคล้ายคล้ายลายมือของคนนะครับแปะอยู่ที่บริเวณขอบนี้
แล้วก็บริเวณพื้นที่ที่น้ำไหลตรงนี้จะเห็นว่ามีตะไข้น้ำเกาะอยู่ด้วยนะครับ
สันนิษฐานได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมว่ามีการตั้งข้อสังเกตได้เช่นเดียวกัน
ว่าถ้ามีคนเด็กหรือใครลงมาบริเวณนี้เนี่ยถ้าไม่ได้ใส่รองเท้าเนี่ยครับ
อาจจะลื่นลงไปได้นะครับซึ่งนี่ก็เป็นข้อสันนิษฐานเบื้องต้นครับ
สำหรับปฏิบัติการค้นหาร่างน้องธันวาตอนนี้ทางเจ้าที่ตำรวจ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยรวมทั้งชาวบ้านก็ยังคงปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องครับ
ก็อย่างที่คุณเนติชาวบอกค่ะยังออกปฏิบัติการค้นหาน้องธันวากันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ทั้งกู้ภัยทั้งญาติพี่น้องทั้งชาวบ้านก็ปูพรมค้นหากัน
เจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะมีทั้งส่วนของบนบก ในน้ำแบ่งโซนเป็นตารางเลย
ตามตัวอักษร เอ บี ซี อะไรอย่างเงี้ยไล่ไปเลย ก็จะครอบคลุมพื้นที่ สอง กิโลต่อตัวอักษรนะคะ
เนี่ยไล่เป็นแบบนี้ค่ะตั้งแต่ตัว เอ ไปจนถึงตัว ไอ
แล้วก็ค้นหาบนบกกันก่อนส่วนในน้ำเนี่ยค่ะ
ก็ประสานชาวบ้านที่ตกปลาริมคลองช่วยกันสอดส่องด้วย
วันนี้เราได้ภาพมุมสูงจากเพจโดรนไทยกัปตัน
เป็นภาพพื้นที่โดยรอบคลองชนประธานท่อทองแดงนะคะ
วันนี้สำนักชลประทานปิดประตูระบายน้ำเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ถึงเมตรอะค่ะส่วนภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
มุมนี้ป้าปี๊ดเนี่ยนำมาเป็นหลักฐานเพื่อยืนยันว่า
น้องธันวาอยู่กับป้าปิ๊ดในที่ทำงาน
ภาพนี้นะคะเวลาตามกล้องก็คือสิบสามนาฬิกายี่สิบสามนาที

ปี๊ดก็บอกว่าเนี่ยหลานอยู่ด้วยตั้งแต่เช้าจนถึงประมาณ

คือกล้องตัวนี้ก็จะไปสอดคล้องกับกล้องวงจรปิด
ทีมข่าวนำเสนอข่าวไปเมื่อวาน
ก็คือที่ร้านขายของชำ

น้องธันวาปั่นจักรยานไปซื้อขนม
ตอนสิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาที
คือกล้องตัวนี้เป็นอีกมุมของร้านขายของชำอะค่ะ
จะเห็นน้องเลือกซื้อขนม

แม่ค้าบอกว่าน้องซื้อน้ำมะพร้าวไป

ส่วนกล้องวงจรปิดนอกร้าน
ก็จะเห็นน้องปั่นจักรยานออกไป
คือน้องเหมือนกับปั่นมุ่งหน้าไปบนถนนใหญ่
ไปทางบ้านของพ่อและป้าค่ะ
คือไม่ได้ย้อนกลับไปทางคลองชลประธานนะคะ
ซึ่งจากกล้องวงจรปิดเหมือนกับน้องไม่ได้ใส่รองเท้าแตะแล้วด้วย
คือภาพต่างเหล่านี้มันจะเป็นหลักฐานสำคัญนำไปปฏิปต่อกัน
เพื่อหาว่าน้องเนี่ยไปตรงไหนยังไงบ้าง
แล้วก็ภาพมุมไหนที่น้องคือหายไปจากมุมกล้องวงจรปิดนะคะ
ทีนี้ความคืบหน้าทางคดีต้องไปถามตำรวจสพเมืองกำแพงเพชร
ก็ไปตรวจสอบบ้านของนายสมพงศ์อายุห้าสิบเก้าปี
ที่ต้องไปตรวจสอบบ้านนี้ก็เพราะว่าป้าของน้องธันวา
ไปบอกว่าชาวบ้านสงสัยคนนี้
สงสัยนายสมพงศ์ว่าจับตัวน้องธันวาไปหรือเปล่า

วันเกิดเหตุก็ไม่ได้เห็นว่ามีอะไรผิดปกตินะ
น้องธันวาไม่กล้าเข้าบ้านเพราะหมาดุ
ดูน้องเหมือนลูกเหมือนหลานจะไปมีเหตุผลอะไรต้องจับตัวน้องต้องลักพาตัวน้องไป
แล้วก็ให้ข้อมูลนะคะบอกว่าแม่ของน้องธันวามารับตัวไปหรือเปล่า
เพราะมีรถเก๋งสีขาวไม่คุ้นเลย
ขับเข้ามาในพื้นที่ แล้วมันตรงกับช่วงเวลาที่น้องธันวาหายตัวไปคือช่วงเย็นเย็นเมื่อวันเสาร์
ก็อยากจะให้ตำรวจไปตรวจสอบตรงนี้ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับ
คุณเนติชาวลงพื้นที่ไปที่จุดที่น้องธันวาหายตัวไปอีกรอบนึง
ปรากฏว่าชาวบ้านมากันเยอะเลย
คุณครูของน้องด้วยมาช่วยกันหาอีกรอบนึงนี่ฮะ
พิกัดที่ทุกคนช่วยหาเนี่ยเป็นไปตามคำบอกเล่าของปี๊ดนะฮะ
หลังจากป้าเนี่ยไปหาร่างทรงแล้วทักว่าเห็นน้องธันวาอยู่ใกล้กับท่อน้ำ
แต่ก็ไม่เจอนะฮะ นี่ตรงนี้นะฮะ
จากนั้นขยายพื้นที่ไปหายังจุดที่เจอรองเท้าแตะ
ซึ่งบริเวณดังกล่าวมีกองอิดกองปูนอยู่นะครับ
นี่คุณพ่อนะครับ คุณพ่อก็พยายามจะรื้อนะ
คือก็ด้วยความหวังแล้วครับเผื่อจะเจอลูกชาย

อ่าสาม

คือหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่อย่าว่าแต่สามวันเลย
คือสามชั่วโมงติดต่อลูกไม่ได้ลูกหายไปนี่ก็

บอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ช่วยเร่งปูพรมค้นหาน้องหน่อยหรือจะมีอุปกรณ์อะไรที่สามารถเอามาช่วยได้นะครับ
ส่วนญาติญาติบอกว่าคืนนี้ก็จะอยู่กับเจ้าหน้าที่จนกว่าเจ้าหน้าที่ จะยุติภารกิจอะไรนั่นแหละนะ
เพราะว่ากลางคืนก็ไม่รู้จะหาได้ถึงขนาดไหนถ้าคืนนี้ไม่เจอพรุ่งนี้ก็ต้องหากันใหม่